จากคนที่เขาจะมองเรื่องที่ว่าเอาเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้น
ป๊าตกอับมีปัญหาอะไรยังไงหรือเปล่า
อีกมุมหนึ่งต้องยอมรับว่าคนที่เขาเคยเคยฟังป๋าพูดเรื่องการเมือง
แล้วอยู่คนละคั่วคนละมุมกับทางป่าเนี่ย

ก็ได้ก็ใช่รู้อยู่รู้ แน่นอนอยู่แล้ว
แต่ว่า ป่าไม่เห็นเดือดร้อนอะไรเนี่ย
เราคิดของเราเองถามว่าคนไหนไม่เคยขายบ้าน
หรือไม่เคยขายที่ไหมมีไหม

แต่นี่ว่าป่าคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ ไร้ประโยชน์
มึงเอาเรื่องอย่างนี้มาใส่สมองมึงเนี่ย
ป่าว่า ไร้ไร้ไร้ประโยชน์อะคิดแล้วไม่ไม่ไม่มีประโยชน์อะไรหรอก

ไม่ได้บั่นทอนอะไรผมเลยไม่ได้เกี่ยวเลย ไม่ได้เกี่ยว
แล้วทำไมชอบไลฟ์แล้วพูดเรื่องการเมือง
ป๋าเนี่ยไม่ได้ไม่ได้รู้เรื่องอะไรจริงนะ
การเมืองการเมืองป๋ารู้เรื่องที่ไหนแล้วก็ไม่เคยชอบด้วย
อยู่ดีกลายเป็นแบบโอ้โห คนที่วิพากษ์วิจารณ์เรื่องการเมืองไปเลยเออ

ตอนที่พูดครั้งแรกอะล่ะไอ้ที่ว่า

ไม่คือลูกสาวเนี่ยเป็นคนท็อฟฟี่เป็นคนดูแลเพจใช่ไหม
พอตื่นเช้าขึ้นมาก็ไม่รู้จะทำอะไรท็อฟฟี่ก็วิ่งไปคว้ากล้องมาแต่เช้าเลย
ก็มันมาถ่ายว่าพ่อถ่ายถ่ายเดี๋ยวจะลงเพจ
ทีนี้พ่อเขาก็พูดไปเรื่อยแล้วก็จะมีแมวแมวตัวนั้นก็หายไปเลยนะ
มานั่งมานอนบนตักเนี่ยผาก็พูดเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่อง
มันไม่ใช่อะไรมันเกี่ยวกับตัวเราด้วยไง
เราก็เออทำไมบ้านเมืองเป็นอย่างนี้วะมันก็เครียดอยู่แล้วเหมือนกัน
จังหวะมันพูดพูดไปเลยมันมันเป็นไปเองอะก็เลยเอาตายหา

ทำไงก็ต้องโต้ไปโต้มากลายเป็นมันลงมาได้ยังไงงงอยู่เนี่ย
ก็ไม่ได้คิดคิดอยากจะนั่นหรอกแต่ว่าพอลงมาแล้วก็เอาแล้ว ติดใจมั้งเหมือนติดใจ
เอ้าก็ ด่ากับมึงมั่งก็โอเคแค่นี้
ทีนี้เวลาไลฟ์ทีไรก็ก็มีเรื่องคุยเรื่องการเมืองทุกรอบเลย
ก็มี ก็มีมั้งแต่เราไม่ได้ไปสนใจตั้งใจหรอก ก็เลยยาวเลยทีนี้
พูดในแค่ชาวบ้านคนหนึ่งที่พูดแค่นั้นเอง
แต่เราไม่ได้ไปบังคับให้เขาทำนี่ใช่ไหม
มันลำบากเว้ยชาวบ้านเขาตรงเนี้ยมันลำบากแล้วทำไมมึงไม่ทำอย่างนั้นวะ
ทำไมไม่ทำอย่างนี้ว่าใจเราคิดอย่างนี้ไง อ่า
เพราะว่าเราเป็นคนชาวบ้านเราเห็นอะไรที่ล่าง
แต่เขาอยู่บนบนเนี่ยเขาอาจจะมองไม่เห็นไง ทีนี้เราก็อยากจะสื่อความ
รู้สึกให้เขาเห็นเท่านั้นแหละแต่เขาจะทำทำเรื่องของเขา
อำนาจอยู่กับเขาอะ แต่ส่วนใหญ่คนก็จะมองว่าป๋าเชียร์ลุง
เชียร์ลุงตู่เชียร์นายกลุงตู่ แล้วตอนหลังเราเห็นเชียร์ป่ะล่ะ
ป๋าก็ด่าอยู่เนี่ย ใช่ไหมล่ะ เขาพูดตามตามความรู้สึก
ที่น่ะอ่ะป่าก็บอกว่ามันไม่ใช่ไงป่าไม่เห็นด้วยไงอันเนี้ย
ก็ป๋าก็พูดอยู่ อ่าตอนนั้นน่ะก็เห็นว่า อ่า
นายกเขาทำดีเอา สร้างมันเป็นสีสันขึ้น
สร้างคมนาคมอะไรทุกอย่างมันเกิดขึ้นซึ่งยุคไหนก็ไม่เคยเห็นไง
ป่าก็เคยพูดอย่างเงี้ยแล้วยุคนี้มันเห็นว่าเออก็ดีเหมือนกันเว้ย
อะไรอย่างเงี้ยเราก็โอเค แต่มาตรงตอนตอนเนี้ยป่ารับไม่ได้
ตรงที่ที่จะเอาที่ให้กับต่างชาติเนี่ยแค่นั้นเอง
แต่ว่าเขาจะทำไม่ทำก็เรื่องของเขาอีกอะเราก็ไปบังคับเขาไม่ได้
แต่เพียงแต่ว่าตามอารมณ์ของฉันนะมึงไม่ถูกต้องอะ
มึงทำอย่างนี้ แค่นั้นเองไม่มีอะไร
เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง